คุณผู้ชมครับเรื่องราวที่เรามักจะพบเจอหลายครั้ง
แต่อย่าบอกนะว่ามันชินเพราะว่าการที่ไปก่อเหตุในโรงพยาบาล
เพราะว่าเพียงแค่ไม่พอใจว่าไม่เจอพยาบาล
หรือว่าไม่เจอคุณหมอหรือว่าเขามาตรวจช้า

โรงพยาบาลเขาเตรียมที่จะดำเนินการตามกฎหมายแบบหนักหน่วงด้วย
แต่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับที่เชียงใหม่ครับ
โอ้โหมีผู้ชายคนหนึ่งไม่พอใจไปทำลายข้าวของในโรงพยาบาล

ที่โรงพยาบาลสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ
คุณโรสลินเห็นไหมกระจกแตกไปไม่หมดเลยกระจัดกระจายเต็มพื้น
แล้วบุคลากรในโรงพยาบาลเขานำภาพนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊คพร้อมระบุข้อความว่า

ชีวิตแค่โดนทำร้าย
แต่ที่สุดมันต้องไม่โดน ทำลาย
แต่ยังไงตอนนี้มันทำลายอะไรไปเยอะแยะมาก

เขาบอกอีกนะครับว่าแอลกอฮอล์มันทำให้คนเราคึกขนองได้ขนาดนี้เชี่ยวหรือ
ดึกคืนนี้ไม่มีอะไรที่จะโหดร้ายกว่านี้
อีกแล้วคนไข้เต็มห้องฉุกเฉิน
เต็มเตียงในวอร์ดเนี่ยก็เต็มไปหมดเลยล่ะครับ

เจ้าหน้าที่ถูกทำร้ายอีกสองคน
อารมณ์เหมือนพวกยากูซ่า

เออมาถล่มโรงพยาบาล
สุดท้ายไอ้คนที่ก่อเหตุ

แล้วเพื่อนที่คนทำลายข้าวของเนี่ย
ตอนนี้เขาบอกว่าปลอดภัยรอดชีวิตนะ

วิชาชีพของแพทย์ของพยาบาลก็ต้องดูแลคนไข้อย่างเต็มที่
ขอฝากเอาไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับห้องฉุกเฉินอื่นหลายที่นะครับ
ก็ต้องรักษาตามคิวไง ตามอาการ ใช่ครับน้องใบตอง
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่เลยนะครับที่โรงพยาบาลสันทราย
ก็พบว่าทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกำลังวัดขนาดประตู

ใช่แล้วล่ะครับแล้วก็ไปถามนะครับนายแพทย์วรวุฒิโควัชรกุล
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่านกล่าวว่าคนก่อเหตุมีชื่อนะครับ
ก็คือนายจักรพันธ์วัฒนแสนสุขอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นคนแม่ห้องศรมาส่งเพื่อนซึ่งมีอาการเมาเหล้า
คือเมาจนหายใจไม่ออกรีบมาส่งที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวก่อน
แต่ว่าตอนขับมาขับรถไปจอดห้องผู้ป่วยนอก
แล้วก็คงเข้าใจว่าตรงนั้นแหละเป็นห้องฉุกเฉิน
พอเข้าไม่ได้เลยโมโหแล้วมองไปมองมา
เขาบอกว่าไม่เจอหมอไม่เจอพยาบาลในห้องฉุกเฉิน
ก็เลยอารวาสทำลายประตูทำลายข้าวของ
แล้วทำร้ายผู้ช่วยพยาบาลด้วยนะครับ
เขาบอกอย่างนั้นแล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไปไล่ทำร้ายผู้ช่วยพยาบาลจนบาดเจ็บไปสองคน

เรียกได้ว่าทำลายข้าวของทำลายคนอีกต่างหาก
ไปลองฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้อำนวยการโรงพยาบาลสันทรายครับ
แล้วระหว่างนั้นก็อารวาสถีบกระจกแตกไปอีกสองบาน

คือคือเท่าที่สอบถามตำรวจบอกว่า
เขาบอกว่าเขาห่วงเพื่อนเขาทำไมไม่มีหมอดู

เขาเขาขับรถเข้ามาเนี่ยสวนทิศทางที่เราวางไว้หมด
ใช่ไหมครับปกติถ้าเข้ามาทางที่เราจัดวางไว้

ความจริงห้องฉุกเฉินอยู่ห่างนั้นไปอีกสามก้าวครับ
อยู่ห่างไปเท่าไหร่ถ้าถ้าเขาไปถูกที่เนี่ย
ก็จะไปได้แต่เข้าไปที่ห้องผู้ป่วยนอกฮะเราไม่เปิดนะครับ

ก็กระจกแตกไปสามบานครับประตูกระจกแตกไปสามบาน
ขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ปะโถ เมาและตาลายเข้าผิดห้อง
ใช่แล้วมันจะไปเจอใครล่ะ
แล้วไป โวยวาย วุ่นวายอยู่ในนั้นแล้วไป โวยอะ
โอ้ทำกระจกแตก ทำร้ายเจ้าหน้าที่ เออ
แล้วจะมาอ้างว่าเพื่อนเจ็บ ฉันก็เจ็บ เออ

ก็นำตัวนายจักรพันธ์ผู้ก่อเหตุ
ไปดำเนินคดีนะครับในข้อหา

และทำลายทรัพย์สินทางราชการขณะที่เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับนะครับ
ยังหวาดภาวะกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าอะไร เพื่อนของนายจักรพันธ์ย้อนกลับมาข่มขู่เนื่องจากไม่พอใจที่โรงพยาบาล ทำไมคะ

แล้วไปทำทำไมถ้าไม่อยากให้แจ้งความ

เพื่อนเข้าคุกเราก็เข้าด้วยว้าว
ต้องแต่งเพลงใหม่

เราและนายก็มีด้วยกันเสมอ
ฉันระวังจะถูกจับไปด้วยนะ

รองรับเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นแล้วด้วย
จริงสาเหตุก็คือเมาแล้วก็ไม่ได้สตินั่นแหละ